ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

คุณ

บ้านเนี่ยเรียกว่าค่อนแสน
ค่อนแสนนะฮะเงินเยอะทีเดียวนะฮะคุณหนุ่ย
คุณหนุ่ยคุณเก่งมากคุณร้องได้

ก็ชื่อเพลงว่าโปรดพิจารณานะครับ
ของคุณดำรงวงทองนั่นเองนะครับ
เพลงนี้เป็นเพลงดังสร้างชื่อให้กับคุณดำรงวงทองเลยทีเดียวนะครับฝีมือการแต่งของ
สถาพรแก้วสุโพนะครับและดนตรีโดยคุณกิติศักดิ์สายน้ำทิพย์ครับ

พร้อมกับตัวช่วยในมืออีกสองตัว

เท่มาก

ต้องมาถึงครึ่งทางนี้เขาต้องได้รับรางวัลไหม

ใจเต้นแรงแล้วตุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บ

นะฮะ ให้รางวัลพี่หนุ่ย
นี่นาน

มีการโน้มคอจูบด้วยเตี้ยเอ้ย เดี๋ยว

กี้เขาไหว้ด้วย นี่ก็ขออนุญาต เขาอยู่กัน

นะครับภรรยาเพราะว่าปกติแล้ว

โหดขนาดนั้นเลยคุณดุย เตะกาบนี่คือยังไง กาบกล้วยครับ โหดมากแหมเตะกาบกล้วย เออเริ่มมี

โอ้โหครึ่งทางแล้วหล่อเลยนะฮะ
เอาละครับตอนนี้มาถึงเพลงที่หกมีมูลค่า แปดหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วนะครับอินโทรเพลงที่หกมูลค่าแปดหมื่นบาท

อะไรอะ
ตอนนี้เป็นวินาทีสำคัญต้องตัดสินใจแล้ว

ฟังอินโทรไปแล้วเพลงที่หกมูลค่าแปดหมื่นบาท

สองตัวตัวช่วยก็เสี่ยงอยู่นะ เสี่ยงมากนะ ว่าไงเพื่อน คือไม่ได้เพลงเลยอะ ตัว ช่วยที่จะช่วยได้แน่นอนคือสองอันเท่านั้นเองคือ
ร้องเพลงเก่งของคุณหรือข้ามเพลงนี้ สี่ สี่ในสอง ตกลงว่าคุณนุ้ยครับจะเล่นหรือจะหยุดครับ

เหมือนคุณอ้ำเลยโอ้ยเล่น

อยู่ดีไปจ้องหน้าแล้วก็เล่น

บอกให้เล่นนะฮะโอ้โหใจนักเลงจริง

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้ครับ ใช้นะครับ บีบคั้นเหลือเกิน ตอนนี้นะครับ
ช่วยของคุณหนุ่ยเหลืออีกสองแผ่นป้ายที่จะใช้ได้นะครับแผ่นที่เลือกไปแล้ว
คือแผ่นที่สี่ อีซูซูดีแม็กซ์นะครับ
หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power แผ่นไหนครับ
มีแผ่นเดียวนะครับที่เลือกไม่ได้คือแผ่นที่สี่เลือกไปแล้วนะครับแผ่นที่สี่ อีซูซูดีแม็กหนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power แผ่นไหนครับ สองครับ หมายเลขสอง ครั้งนี้ เชื่อ ภรรยา เชื่อภรรยา ภรรยาบอกสองมาตั้ง
แต่ครั้งแรกที่เลือกแล้วนะฮะและตัวช่วยนะครับจากอีซูซูดีแม็กซ์

แผ่นที่สองและสี่เลือกไปแล้ว นะครับ เอาละครับตั้งสติเลือกให้ดี สาธุ

มีสอนเพชรรู้สึกว่าก็จะร้องเหมือนกัน แล้วก็มีออสโฟเอส
คุณหนุ่ยมีโอกาสนะครับได้เลือกหนึ่ง

แล้วร้องผิดได้หนึ่งคำหรือจะร้องเพลงเดิมแล้วก็ร้องผิดได้หนึ่งคำเหมือนกัน
นะครับคุณหนุ่ยตัดสินใจให้ดี

มาธิกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ ถ้าคุณทำได้แปดหมื่นเลยคุณหนุ่ยถ้าพร้อมแล้วนะครับมาเลยครับ
เพลงที่หกมูลค่าแปดหมื่นบาท
พร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หกเพลงมาครับ
ขอให้โชคดีค่ะ
พี่คอยนวลอยู่ในสวนลำไย
คอยเสียจนกลุ้มใจ ป่านนี้ทำไม นวลใหญ่ไม่มา
ไม่เคยผิดนัดนวลไม่เคยผลัดเวลา
นัดไว้ไม่มาพี่เหรออุตส่าห์มาปูผ้ารอ
พี่คอยนวลอยู่ในสวนตั้งนาน
คอยเสียจนคอละวานไม่เคยคอยนานอย่างนี้เลยหนอ
พูดเองใช่ไหม เก็บลำไยพี่รอ
มดแดงกัดคอ มัวรอคนสวยช่วยเก็บลำไย
ลำไยดีของพี่นี้พันกะโหลกใครได้กินเหมือนมีโชค
ลำไยกะโหลกมันลูกใหญ่
เชื่อพี่เถิดนวลลุงยุ้ยลุยสวนยกนิ้วให้
กินไปเก็บไป
สนุกจะตายนวลเอ๋ย
ที่คอยนวลอยู่ในสวนลำไย
เก็บคนเดียวไม่ไหว ปีนี้ลำไยโลกดกจังเลย
อย่าว่าเสาสีโปรดเห็นใจพี่สามเชย
นัดไว้ที่เคยไม่น่าลืมเลย
ในสวน

ตอนนี้คุณหนุ่ยร้องไปแล้วนะฮะ
ถ้าเกิดคุณหนุ่ยร้องแล้วร้องผิด

มูลค่าแปดหมื่นบาท
คุณหนุ่ยร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
มา

ร้องได้

มูลค่า แปดหมื่น บาทนะครับคุณหนุ่ยร้อง คุณหนุ่ย
ร้องได้ให้ล้าน